มีเพื่อนบ้านดีเนี่ยเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ

เขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องในบ้านเนี่ยของเราคนที่รู้ดีที่สุดคือเพื่อนข้างบ้าน

ทีนี้คุณผู้ชมบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเหมือนลักษณะเขาอุ่นกับข้าวทิ้งไว้ค่ะ

ไฟไหม้บ้านเพื่อนบ้านทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้าไปดับไฟให้คุณผู้ชมดูนะ

ไม่อยู่ลองดูนะคะว่าสำเร็จหรือเปล่า
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว อุ้ยไหวไหมพี่ งัดเลยงัดเลย
หินเจียวสายไฟมาน่ะมีเจียน่ะ
เฮ้ยเขาต้องทุบกันขนาดนั้นเหรอมันเปิดไม่ได้เลยเหรอ
ยากมากคุณขวัญกว่าจะเข้าไปได้นะคือตอนแรกเนี่ยใช้ค้อนทุบก่อนนะคะ
ไม่หลุดไม่รู้กุญแจยี่ห้ออะไรนะฮะ
หลังจากนั้นถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนมาใช้เครื่องเจียร์ไฟฟ้าค่ะ
มาตัดจนขาดแล้วเข้าไปได้นะคะ
เข้าไปได้เห็นไหมนี่มาแล้วมาแล้วเครื่องเจียวไฟฟ้า นี่ค่ะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้นะคะ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์สดร้อนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อนบ้านน่ารักมากเลยนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจกันเพราะ
ตอบคำถามก๊อฟเจ้าของบ้านไม่อยู่

ไม่อยู่ใส่กุญแจประตูหนาแน่นเลยนะคะแต่ลืมปิดแก๊ส
แล้วอุ่นอาหารทิ้งไว้
โอ้โหหม้อร้อนถึงขั้นว่าไฟลุกอะ
ไม่คุณถ้าเกิดว่าคุณอุ่นอาหารทิ้งไว้แล้วคุณไม่อยู่
แล้วคุณทิ้งไปนานหม้อมันจะแห้งนะคุณ
ใช่แล้วเนี่ยกลายเป็นเหตุไฟไหม้แบบนี้นะคะ

คุณก๊อฟลามไปติดเตาแก๊ส
เพื่อนบ้านพยายามฉีดน้ำดับเพลิงเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ
แต่ว่าแรงดันน้ำมันส่งไปไม่ถึงถัง
ก็เลยต้องช่วยกันตัดกุญแจแบบนี้
ตัดกุญแจออกแบบนี้นะในที่สุดแล้วทุกคนก็แบบ

คือถ้าเกิดมันดับไม่ได้มันลามไปบ้านเพื่อนบ้านแน่

มีเพื่อนบ้านดีของแท้จริงจริงอะ